ข่าวนี้สลดหดหู่แล้วก็น่าเวทนามากเลยนะคะ
คุณยายน่ะอายุแปดสิบหกปีอยู่ที่บ้านกับลูกชายสองคน
แล้วคุณยายเป็นอัลไซเมอร์ปรากฏว่าลูกชายเสียชีวิต

และที่สำคัญนะนายจ้างของลูกชายมาตามถึงที่บ้าน

คุณยายไม่ได้กินข้าวตลอดสิบวันนะ
กินแต่กล้วยกินแต่ส้มประทังชีวิตนะคะ
คือคุณยายไม่รู้นะว่าลูกชายเสียชีวิตนะฮะ
แล้วจังหวะนี้ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอ่ยตำรวจเอ่ยเข้าไป

เพราะว่าศพของลูกชายคุณยายเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่ง
นายวัญชัยสอนศรีหัวหน้างานป้องกันองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครนายกเนี่ยนะคะ
หนูมณีวัยห้าสิบเอ็ดปี
ก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมลูกน้องไม่มาทำงานเลย
ขาดงานไปตั้งแต่สิบมกราคมแล้วก็ไม่ได้มีจดหมายลา

นายจ้างก็รู้สึกแปลกใจหัวหน้างานก็รู้สึกแปลกใจ
จนมาวันที่ยี่สิบแล้วก็คือเมื่อวานนะคะ
เลยตัดสินใจขับรถมาดูแล้วกัน

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมขนาดยืนอยู่หน้าบ้าน
กลิ่นเหม็นมันลอยออกมาเลยค่ะ
กลิ่นเหมือนกับเป็นกลิ่นคนตาย
คือนายญาติของนายสิริอรุณนี่แหละ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
พอญาติมาถึงตำรวจมาถึงกู้ภัยมาถึง
เปิดประตูเข้าไปเจอภาพเมื่อกี้ค่ะ
คุณยายสำลีหนูมณีอายุแปดสิบหกปีนอนอยู่บนเตียง

ไปดูในห้องน้ำมีศพของลูกชายคุณยายอยู่คือนายสิริอรุณค่ะ

แมลงวันเอ่ยหนอนเอยคือตอมอยู่ทั่วร่างแล้วนะคะ
ทีนี้สอบถามญาติคนตายก็เล่าให้ฟัง
ว่านายสิริอรุณอยู่กับแม่
แม่ก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์อยู่กันสองคนที่บ้านหลังนี้ค่ะตัวลูกชายเนี่ยก็มีโรคประจำตัวหัวใจด้วย เบาหวานด้วยความดันด้วย
ก็อาจจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวนี่แหละ ทีเนี้ยทุกคนนะนะก็ถามคุณยายนะว่ายาย ยายอยู่ที่เนี่ยกับใคร
ยายบอกว่ายายอยู่กับลูก
แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกไปไหน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยายยังไม่รู้เลยค่ะว่าลูกไปไหน
แล้วยายบอกด้วยนะว่ายายยังไม่ได้กินข้าวเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยยายกินแต่น้ำเปล่ากล้วย
แล้วก็ส้มประทังชีวิตเท่านั้นเองค่ะ
พอฟังถึงท่อนนี้สะเทือนใจมากเลยนะ
ทีนี้พอมีการตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
กล้วยที่ยายกินประทังชีวิตข้าวสักเม็ดก็ไม่ได้กินนะคะ

ก็ส่งศพของนายสิริอรุณไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาล

แล้ววันนี้นักข่าวของเรานะไปที่บ้านของคุณยายสำลี
ไปเจอคุณยายสำลีแล้วช็อตที่ไปเจอนักข่าวนะ
คุณยายสำลีจับมือนักข่าวเลยแล้วถามว่านี่ลูกใช่ไหม
คุณยายจำไม่ได้อะค่ะ แล้วคุณคิดดูสิช็อตนั้นน่ะ ครับ
นักข่าวเองกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลย

ใช่นี่เป็นเมื่อวานนะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปคุยกับคุณยาย

คุณยายคุณยายใช้ชีวิตอยู่ยังไงสิบวัน
คุณยายก็บอกว่านี่ไงกินกล้วยกินส้ม
ที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละนะครับส่วนวันนี้จังหวะ
ที่นักข่าวของเราเข้าไปแล้วคุณยายจับมือถามว่า
นี่ลูกชายยายใช่ไหมเนี่ยนักข่าวเราแบบน้ำตาซึมเลย
คุณยายจำไม่ได้และคุณยายไม่รู้ว่าลูกชายตายแล้ว
ใช่ค่ะนักข่าวของเราก็ต้องปลอบใจกันอยู่พักนึงเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามญาติด้วยนะญาติบอกว่า
รู้เดี๋ยวเที่ยงวันนี้ค่ะ จะให้กู้ภัยเนี่ยไปรับศพของนายสิริอรุณ
นำมาประกอบพิธีตามศาสนานะคะที่วัดบุญนาครักขิตาราม
แล้วสาเหตุที่ไม่ได้สวดพระอภิษฐรรมศพ
เพราะว่าศพของนายสิริอรุณคือเสียชีวิตมาตั้งแต่วันที่สิบแล้วนะคะ
เสียชีวิตมาหลายวันแล้วส่วนคุณยายสำลีจะทำยังไงต่อไป
หลังจากที่ชาปนกิจศพลูกชายแล้วเนี่ยญาติญาติเขาก็ตกลงกันนะ
ว่าเดี๋ยวจะให้ลูกของนายสิริอรุณเนี่ยเป็นหลานของคุณยายเนี่ยนะ
รับคุณยายแล้วก็ดูแลคุณยายแทนพ่อต่อไปด้วยนะคะ
นี่กลายมาเป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนะ
แล้วหลายคนที่ดูข่าวนี้ก็รู้สึกสงสารนะ
คุณคิดดูสิตลอดสิบวันแม่อยู่กับศพลูกในบ้าน
โดยที่แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วค่ะ
นั่นสิฮะก็ถือว่าเป็นเหตุสลดจริงนะครับ
นี่ถ้านายจ้างไม่ตัดสินใจมาที่บ้านพักตรงนี้นะ
ก็จะไม่มีใครรู้นะว่ากลายเป็นศพไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาพยายามติดต่อตลอดเลย
แต่ก็ติดต่อนายสิริอรุณไม่ได้นะคะ